โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะวันนี้หลายคนก็ลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาจจะทราบกันไปแล้วเดี๋ยว สำหรับใครที่พลาดหวังแล้วจะรองวดหน้า
ต้องบอกว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะคะ
เราจะสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทได้แล้วนะคะ

คุณวรพรครับมันเป็นความหวังของคนไทยทั้งชาติเลยนะฮะ
คือจริงเขาก็พูดมานานแล้วล่ะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแปดสิบบาทมี
แต่ว่าไม่เคยมีใครหาเจอนะ

จากนี้ไปนะหนึ่งกรกฎาคมคุณจะได้เห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแปดสิบบาทที่ขายแปดสิบบาทจริงๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะวันนี้สลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาได้ประกาศออกมาเป็นทางการนะคะ
โครงการนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการสร้างจุดจำหน่ายสลากตามราคา แปดสิบ บาท
เบื้องต้นเนี่ยเขาจะนำร่องที่กรุงเทพมหานคร สี่สิบหก จุด
นนทบุรีอีกห้าจุดก็รวมเป็นห้าสิบเอ็ดจุด
แล้วร้านเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นจุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลราคา แปดสิบ บาท
เวลาเราจะไปซื้อสมมุติงวดวันที่หนึ่งเราจะไปซื้อเราก็ต้องสังเกตป้าย
ถ้ามีป้ายนี้คุณสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาท แล้วจ่ายเงินไม่ใช่เงินสดนะคะ
ผ่านแอปเป่าตังค์นั่นคือต้องโหลดแอปเป่าตังค์มาก่อน
ผมมีโอกาสแล้วนะผมมีแอปเป่าตังค์

เพราะตอนนี้เขาก็มีการประกาศออกมาแล้วก็จะให้ร้านค้าที่อยู่ในเครือข่ายมาลงทะเบียนก่อน
สมมุติเลขผมเยอะงวดหนึ่งผมผมซื้อได้กี่ฉบับคุณวรพร
เขามีกำหนดค่ะคุณจะโกยมาหมดไม่ได้ อ่า
คือซื้อเงินสดไม่ได้ต้องจ่ายผ่านแอปแล้วก็ป้องกันการซื้อขายสลากเกินราคาที่กำหนด แปดสิบ บาท
คนคุณซื้อได้แค่ห้าใบเท่านั้น
อย่าซื้อเกิน ให้คนอื่นซื้อบ้าง ราคา แปดสิบบาทค่ะ ครับ
เราตั้งใจเลยนะครับว่าจากการที่เราดูผู้แทนวันนี้แล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะทำนะครับ
ให้สลากราคา แปดสิบ บาทได้นะครับ แล้วก็ประชาชนก็มีจุดที่จะซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาท
และถ้าหากว่าโครงการนี้เดินไปได้มันก็จะขยายต่อไปตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆ
ตัวแทนจำหน่ายพอได้ยินโครงการนี้ก็มีความสนใจนะ
ซึ่งตัวแทนที่ร่วมเครือข่ายเนี่ยก็จะได้รับสลากเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ เล่มนะคะ
จากเดิมเขาได้รับ ห้า เล่ม รวมสลากที่ได้รับไปจำหน่ายต่องวดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เล่มนะคะ นี่ค่ะ
เมื่อสักครู่เราได้รับคำยืนยันจากท่านผู้ในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพันตำรวจเอกบุญส่งนะครับ
ผมก็รอดูเหมือนกันเพราะว่ากลัวเหลือเกินกลัวว่าจ่ายพูดดักไว้ก่อนเลยนะ
จ่ายผ่านแอปเป่าตังค์กับแปดสิบเดี๋ยวมาจ่ายหน้าร้านอีกเท่าไหร่ไม่รู้
อย่าทำแบบนี้นะฮะเป็นความหวังของคนไทยทั้งชาติทำแล้วทำให้ดีครับ